ต่อกันที่ความคืบหน้ากรณีที่เจ้าของร้านทองไม่ยอมคืนทองให้กับคนที่เอาทองมาจำนำ
คือก่อนหน้านี้เป็นประเด็นที่มีผู้ชายคนนึงเนี่ยเอาเรื่องราวนี้เป็นคลิปที่เขากำลังบวกอยู่กับคนในร้านทองเลย
ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กสุดท้ายผู้ชายคนนี้ได้ทองคืนนะคะ
แต่มีผู้เสียหายเพิ่มอีกเป็นสิบรายเลยที่ออกมาร้องเรียนเหมือนกันว่าเอาทองมาจำนำเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้คืน
ล่าสุดวันนี้ค่ะมีการประสานเอาทองมาคืนให้กับผู้เสียหายทั้งหมดสี่รายด้วยกันนะคะ
แต่ว่าได้คืนไปแค่สามรายเพราะว่าอีกหนึ่งรายบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะมาถ่ายทองคืน
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะตัวแทนของร้านทองเป็นคนเอาทองมาคืนให้นะ
เจ้าของร้านไม่ได้มาเองค่ะ นางสาวพรสุดาเนี่ยจำนำสร้อยคอทองคำสองสลึง
ราคาสี่พันบาทนางสาวทองจันทร์สังคเลิศนำสร้อยคอทองคำหนัก
สองสลึงไปจำนำในราคาสามพันบาทซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่บอกว่า
ประสานกับทางร้านทองเพื่อขอถ่ายสร้อยทอทองคำคืนแล้วแต่ร้านเนี่ยบ่ายเบียง
ตลอดพอมาเห็นข่าวผู้ชายคนนี้ที่เขาโพสต์ไว้
ตัดสินใจเข้าแจ้งความด้วยดีกว่า
วันนี้เดินทางมารับทองพร้อมเงินต้น
ก็บอกว่าดีใจมากที่ได้ทองคืนสักที
รอมาเป็นเดือนเป็นปีก็มีค่ะ

แล้วก็บอกด้วยว่าจากนี้ไม่เก็บสร้อยเส้นนี้ไว้แล้วดีกว่า

ส่วนนางคำป้อแก้วผ่องผู้เสียหายอีกคนนึง

เธอเนี่ยเอามาจำนำในราคาหนึ่งพันบาท
ฝากคำพูดไปถึงเจ้าของร้านทองด้วยนะ

บอกว่าถ้ามีปัญหา
ถ้าร้านมันประสบปัญหามันมีปัญหาก็พอเถอะ

แต่ถ้าไม่ไหวก็หยุดเถอะอย่าไปต่อ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าคนที่เอาทองมาให้เนี่ย

หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วจะเป็นทองจริงหรือเปล่า
ถาวรคงรุ่งพากรตัวแทนร้านทองก็บอกเลยนะคะว่า

แล้วเขาก็เอาทองทั้งหมดให้สารวัตรไปเช็คเลย
เช็คในห้างเลยว่าทองจริงหรือเปล่า

ก็ย้ำแล้วค่ะว่าไม่ได้มีการสับเปลี่ยนอะไรใดทั้งสิ้น
ทีนี้อย่างที่บอกว่ามีผู้ต้องหาอีกหลายผู้เสียหายอีกหลายรายที่ยังไม่ได้ทองคืน
ตัวเจ้าของร้านทองเองก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรที่ชัดเจนเลย
พันตำรวจโทบุญนำลบโลการองผู้กำกับการสอบสวนสนราชบุรณะเลยบอกว่า
เดี๋ยวต้องมีการประสานเจ้าหน้าที่กรมการปกครองอีกนะคะว่า
จะมีการเข้าไปตรวจสอบร้านทองที่เกิดเหตุในวันไหน
และระหว่างนี้ก็ต้องประสานเจ้าของร้านทองด้วยว่า
ตกลงจะเอาทองทั้งหมดมาคืนให้กับผู้เสียหายได้เมื่อไหร่อย่างไร
เพราะว่าถ้าทิ้งเวลานานเกินไปเนี่ย
มันจะเข้าข่ายผิดกฎหมายอาจจะต้องมีการออกหมายเรียก
ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเอามาคืนวันนี้

มันอาจจะเข้าข่ายยักยอกทรัพย์ได้เจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งไปแล้ว
แต่ว่าเจ้าของร้านทองเนี่ยโฟนเอียคุณจอมขวัญไว้
บอกว่า ยี่สิบหก พฤษภาคม หกโมงเย็น
จะคืนทองให้หมดแน่นอนก็เดี๋ยวต้องรอดูกัน